มาติดตามความคืบหน้าเหตุยิงกันหน้าร้านนวดหรือว่าซาวน่า
เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมกันบ้างนะเอาขออภัยวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมกันบ้าง
คู่กรณีเปิดเผยว่าเสียโป้นี่แหละเป็นคนยิงคนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
และเสียโป้ก็เตรียมหลบหนีแต่เมื่อคืนนี้กลางดึก
เสียโป้กับเสียบุ๊กน้องชายดอดไปพบตำรวจสนภาษีเจริญ
ปฏิเสธบอกผมไม่ได้เป็นคนยิงไม่มีลูกน้องแหวกทางให้ผมเพื่อไปยิงใคร
ส่วนคนคนนี้คือนายฮะนายเนี่ยพาเสียโป้กับเสียบุ๊กเนี่ยเข้าพบตำรวจ
นายนี่ก็คือพันตำรวจโทสันทนประยูรรัตน์ท่านชื่อนายท่านเป็นอดีต
รองผู้บังคับการตำรวจสันติบาล นะครับแล้วก็สนิทกับครอบครัวของเสี่ยโป้ ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะฮะก็ดอดไปพบกับตำรวจสนภาษีเจริญตอนช่วงประมาณสักตีสาม
โดยทั้งเสียโป้ก็คือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์แล้วก็เสียบุ๊กน้องชายคือนายเขมทัศน์ชัดอานนท์นะฮะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อลงบันทึกประจำวัน

ผมไม่ได้เป็นคนยิงใครพวกผมเป็นฝ่ายถูกยิงแท้นะฮะ
กรณีที่เกิดเรื่องเกิดราวที่หน้าร้านนวดแผนโบราณสบรีซาวน่าแอนด์สปาเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
จากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสและมีการยิงกันนะฮะ
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
โป้ก็มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ผมไปใช้บริการซาวน่าในร้านดังกล่าวจริง
คือร้านนี้ผมไปประจำผมไปแทบทุกวันเลยนะฮะแล้วผมก็ไปกับพักพวกอีกแค่สามคน
ขณะที่ถามว่าน้องชายน้องชายไปไหนน้องชายคือเสียบุ๊กเนี่ยคนใส่เสื้อสีดำเนี่ย
น้องชายไม่ได้อยู่ที่ร้านนวดนะ แต่น้องชายเนี่ย ไปเคลียร์กับคู่กรณีที่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน
นัดเคลียร์กันกับนายตั้งและนายตั้ว ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งริมถนนราชพฤกษ์
ค่ะ ส่วนผมเองก็อยู่ร้านซาวน่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้องชายเลยแต่ต่อมานะครับ
มาดูเหตุการณ์ ไม่ได้ยิง ผมเห็นแล้วคู่กรณีที่มีเรื่องกับน้องชายผมเนี่ย ไม่ได้ยิง อ่า
มากันประมาณสักสองร้อยคนเนี่ย
คู่กรณีมีการชักอาวุธปืนเล็งมาที่ผมเลย
ผมเนี่ยรีบหลบจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องกว่าหกสิบนัด
ยืนยันเลยครับผมเนี่ยวิ่งหนีตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
คือผมแค่ได้ยินนัดแรกผมวิ่งหนีตายแล้ว
ผมไม่ได้มีอาวุธปืนติดตัวมาด้วย
หลังเกิดเหตุผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
เพราะว่าสี่ทุ่มของวันนั้นเลยแหละ
ผมไปแจ้งความเอาไว้ผมไม่ได้หนีตามที่เป็นข่าว
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้ยิงใครและผมไม่ได้หนีไปไหน
ฟังเสียงเสียโป้เขาให้สัมภาษณ์นะฮะ

เราไม่รู้หรอกเพราะมันชุนละมุนกันเยอะ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มหกสิบนัดแน่แล้ว

ไปนู่นเหรอพี่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ

หมายถึงตรงไหนคะก็ตรงกลางขอดที่เขาตีกันนะพี่
หลบมุมออกมาอย่างเงี้ยอืม
ถ้าผมเล็งปืนเนี่ยถ่ายรูปไม่ติดเหรอ

แต่ว่าได้ยินเสียงปืนนัดแรกผมไปก่อนแล้ว

ช่วยดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ขณะที่ฝั่งคู่กรณีอ้างกันว่ามีแค่ ยี่สิบ คน
แต่เท่าที่ผมเห็นเกือบสองร้อยคน
แล้วก็ฝั่งคู่กรณีไปให้ข่าวกับสื่อมวลชน
ว่าผมยิงเปิดทางแล้วก็ให้ลูกน้องแหวกทาง
เพื่อจะยิงใส่คนเจ็บ
นี่นะฮะผมยืนยันผมไม่ได้ยิงใคร

แล้วก็หลังเกิดเหตุการณ์ก็ทราบว่าบีดาของคู่กรณี
ซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตประกอบกิจการที่ขึ้นชื่อว่าลอยฟ้าอะไร
บีดาของสมุนคู่กรณีที่เป็นอดีตตำรวจ
ก็มีคำสั่งให้ทางตำรวจท้องที่ดำเนินการออกหมายจับผม

ทีนี้ฮะเมื่อคืนนี้ผมก็เลยต้องรีบมา
หาตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนนะครับ
ส่วนน้องชายนะฮะก็คือนายเขมทัศน์หรือว่าเสียบุ๊กเนี่ย
ก็บอกว่าต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากกรณีที่ผมเนี่ย
ก็ไปมีเรื่องมีราวกับนายตัวพานกแล้วก็นายตั้งพานก
ก่อนหน้านี้คือมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเสกวัตถุมงคล
พวกเขาจะเอามาขายผมผมไม่เอาอะไรอย่างนี้
เขาหาว่าผมหญิงก็เลยมีเรื่องมีราวกัน
ก็เลยนัดหมายในการที่จะเคลียร์กัน
แต่ปรากฏว่ามันเคลียร์ไม่ได้
ส่วนคนที่นัดหมายเคลียร์กันคือใครรู้ไหมคุณ

อดีตพันธ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐนี่แหละ

คือเขาสนิทกับครอบครัวของเสียโป้
แล้วเขารู้นะว่าทั้งเสียโป้กับน้องชายเนี่ย

คือรองต่อเขาบอกแบบนี้
บอกว่าเด็กทั้งสองฝ่ายเขาเรียกเด็ก
เด็กทั้งสองฝ่ายคือมีปัญหากัน

ไม่อยากให้ก่อเหตุที่เป็นภาระกับสังคม

แต่ปรากฏว่านี่แหละฮะ
เป็นวัยรุ่นมันก็เลยใจร้อนก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นฝ่ายยิงใคร
แต่ผมก็พาเสียโป้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
และส่วนคู่กรณีที่เรียกเงินค่าทำขวัญสูงถึงสิบล้านบาท
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกับกรณีนี้นะครับ
หลังจากนั้นสักประมาณตีสี่กว่า
กำลังจะพาเสียโป้กับเสียบุ๊กเนี่ย
แต่เสียโป้กับเสียบุ๊กถูกรวบ

ถูกตำรวจของสนภาษีเจริญนี่แหละคุณ

นำหมายจับสารอาญาธนบุรีลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนอะไรแบบนี้พกอาวุธปืนยิงปืนนะครับ
เอามาแสดงต่อเสียโป้

โป้ยอมให้ตำรวจควบคุมตัวไป

ก็ต้องมาพิสูจน์หลักฐานอะไรกันต่อไปนะฮะ
โป้ก็ถูกควบคุมตัวไว้
แล้วก็พันธ์ตำรวจโทสันทนะก็บอกว่า
เดี๋ยวจะขอที่จะประกันตัว

ส่วนพนักงานสอบสวนจะอนุญาตให้ประกันหรือไม่

คือเสียเคนเพื่อนสนิทของเสียโป้
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกออกหมายจับร่วมกัน
กับเสียโป้ ต้องให้เสียเคนมามอบตัวแล้วก็จะประกันพร้อมกันเลยสองคนนะฮะใช่ค่ะค่ะ
โดยผมเองพันตำรวจโทสันทนะบอกแบบนี้
ผมจะพาเสียเคนมามอบตัวภายในวันนี้นะครับ

พลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองกับการสืบสวนบกนเก้าเนี่ยฮะ
นำกำลังพร้อมหมายค้นสารอาญาธนบุรี
เข้าตรวจค้นตรวจค้นบ้านใครรู้ไหมคุณ

ที่พักเสียโป้เป็นอาคารพาณิชย์หลายหลังติดกัน
เพราะว่าเขาเปิดเป็นกิจการโรงงานเย็บผ้า

แต่ดั้งเดิมมาอยู่แล้วนะฮะเย็บผ้าสกรีนผ้า

ซึ่งตั้งอยู่ที่ เลขที่ หกสิบทับสองสาม
ถนนเพชรเกษมซอยสี่สิบสี่แขวงบางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพนะฮะ
แล้วก็เป็นที่อยู่ตามภูมิลำเนาของเสียโป้
เป็นอาคารสูงสี่ชั้นปลูกติดกันเจ็ดคูหา
เบื้องต้นก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายนะฮะ
ก็พบคนงานที่อาศัยอยู่ภายในประมาณสิบคน
ส่วนอีกคนนึงที่มาคอยถ่ายด้วยนะว่าตำรวจมาตรวจอะไรบ้าง
นั่นก็คือนี่ฮะผู้หญิงสวมเสื้อสีฟ้า สวมหน้ากากอนามัย

แม่เสียโป้ขออนุญาตตำรวจก่อนเลย
บอกว่าขอนะขอถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ในขั้นตอนของการตรวจค้นบ้านของตำรวจเนี่ยนะครับ
โดยนางสาวบานเย็นชานราแม่ของเสียโป้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจไปตรวจค้นบ้านคู่กรณีเช่นกัน
เพราะมีอาวุธปืนเอามายิงถล่มใส่กันเหมือนกัน
พร้อมยืนยันว่าเสียโป้ก็ไม่ได้หนีไปไหน
เมื่อคืนก็เข้ามอบตัวแล้วไงก็ถูกควบคุมตัวไว้แล้วไง
ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกโพสต์กล่าวหานะฮะ
สำหรับวันเกิดเหตุถามว่าแม่อยู่ไหน

ห้ามลูกชายไม่ให้ชกต่อยกันให้แยกย้ายกัน
บอกเสียโป้บอกลูกชายไปทำมาหากินดีกว่า
อย่ามาเสียเวลากับเรื่องทะเลาะชกต่อยกันเลย
หลังจากออกมาไม่นานอ้าวแม่บอกได้ยินเสียงปืนเลย
ซึ่งเป็นสาวที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เป็นคนยิงน้องชายของเธอบาดเจ็บสองคน
หน้าร้านนวดแผนไทยแห่งนี้
แล้วก็ต่อมาเสียโป้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ยิงนะครับ

ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยฮะจี้พระนกจี้พระนกเองเรียกเงินสิบล้านบาท
แล้วบอกว่าถ้าไม่ให้จะเปิดแชทว่ามีการโทรเข้ามาจริงนะฮะ
โป้บอกแบบนี้บอกว่าจี้โทรมา
มาเรียกเงินสิบล้านบาทแต่ทีนี้ครับ
คุณจี้ ปฏิเสธบอกว่าฉันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
ค่ะ ไอ้ที่เสียโป้พูดเนี่ยมันกุเรื่องชัด
ไม่เป็นความ จริง ค่ะ เรื่องเงินสิบล้านบาทเนี่ย ฉันไม่ได้เรียกร้อง
ฉันมีศักดิ์ศรีวอนให้สังคมช่วยหน่อยเพราะว่าเนี่ย
ล่าสุดวันนี้เองเลยนะฮะยี่สิบเก้าตุลาคมจี้พรานนกเนี่ย
ซึ่งใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านัดดาคล่องบัญชีเนี่ย

ออกข่าวเป็นร้อยรอบไม่ดัง
ล่าสุดหาว่าไปเรียกเงินสิบล้านบาท
ฮ่าสร้างเรื่องเก่งจริงนะไอ้คนนี้นะฮะ

ส่วนเรื่องนี้ก็วอนให้สังคมช่วยกันตรวจสอบด้วย

ความคืบหน้าของคดีตำรวจจะว่ายังไงต่อนะ
หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย

ใช่นี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกตีสามกว่าเมื่อคืนนี้